ร้องได้ให้ล้าน

ที่ฉันจำช้ำมน
เจ็บเพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสมสังคมข้างไทย
แต่น่าเสียดาย

ไม่รู้ว่าไปรับพลังอะไรมา

แววตาที่บาดใจ

เขาสัมผัสแล้วกับความเจ็บช้ำในความรัก

แม่แต่ที่ต้องชื่นชมนะครับกุ้งกิ๊งนี่ขนาดข้างหน้าไม่ค่อยมีไหนพูดคำว่ารักสิลูกรักรักรักโอ้โหเห็นไหมรอเรือชัดเจนมากรอเรือเป็นรอเรือรอเรือเป็นรอริงก็ต้องชื่นชมค่ะนะฮะเพราะว่าเด็กเด็กนี่บางทีรอเรือกับรอลิงนี่ออกไม่ค่อยจะถูกกันถ้าเพลงนี้ถูกต้องหมดนะกุ้งกิ๊งสองหมื่นบาทซื้อตู้เย็นตู้
ให้คุณแม่ใหม่ได้แน่นอนนะครับขอให้โชคดีครับเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทน้องกุ้งกิ้งร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
บาทน้องกุ้งกิ้งร้อง ได้ครับ ดีมาก
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
รอบนี้จะไม่อนุญาตให้ลงไปหอมคุณแม่
แต่จะให้ตะโกนบอกคุณแม่ดังว่า
คุณแม่คะหนูทำได้แล้วค่ะ
คุณแม่คะกุ้งกิ๊งเขาบอกเขายักษ์แม่

แม่ก็ยักลูกค่ะ คุณพ่อคุณพ่อ

ซึมซับไป นอกจากซึมแล้วซับก็ได้ซับจริง ๆ ด้วยณตอนนี้กุ้งกิ้งได้ตู้แช่ให้แม่แล้วอะรู้สึกยังไงบ้าง จากพรสามข้อที่เราตั้งใจไว้อะตู้เย็นตอนนี้สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วนะถือว่าสำเร็จ ดีใจ
ดีใจขนาดไหน อะมากค่ะต่อไปเป็นเรื่องของเงินทุน เอาไปลงทุนซื้อจิ้งหรีดแล้วก็หนี้ มากค่ะ เหลืออีกสองข้อ
อีกสองข้ออุ้ยนางฟ้าตัวน้อยของคุณแม่นี่
ชื่นใจคนในครอบครัวจริงนะคะ
ครับต้องการหกเพลงนะครับตอนนี้ร้องไปได้แล้วสองเพลงนะครับ
รับไปแล้วสองหมื่นบาทด้วยกัน
เหลืออีกเพียงสี่เพลงเท่านั้นก็จะได้ตามเป้า
ก็ต้องมาติดตามเชียร์
เป็นกำลังใจให้กับนักสู้รุ่นจิ๋วของเราน้องกุ้งกิ๊งคนนี้ต่อไปในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวต่อไปนะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมที่รักค่ะก่อนจะจบรายการของเรานะคะ
ไม่อยากให้คุณที่รักเปลี่ยนช่องไปไหนเลยค่ะ
เพราะว่าเป๊กมีรายการดีอีกหนึ่งรายการนะคะรอคุณผู้ชมอยู่
รายการที่ดีที่เพิ่งได้รับรางวัลนะคะ
รางวัลที่เรียกได้ว่าช่วยเหลือบุคคลที่ตกอยู่ในสภาวะลำบากนะคะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะพี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันนะครับ

พบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หนูรู้สึกภูมิใจและดีใจที่หนูได้ซื้อตู้แช่ให้แม่ได้แล้วค่ะ

ไปให้หมอตรวจหมอเขาก็เลยให้นัด
ไปผ่าเขาเอาเนื้อไปตรวจ
คือตอนนี้ที่ต้องปิดไว้นี่เพราะว่าอะไรคะ

ร้องไห้ทำไมอะกุ้งกิ๊งเวลาคุยกับคุณตาทำไมต้องร้องไห้ด้วย

เราก็จะสู้ เราก็จะสู้
มันยุติธรรมกันดีหรือ มันยุติธรรมกันดีหรือไร